เรื่องของมวยนะครับในบ้านเราก็มีหลายกระแสนะครับว่าจะสามารถกลับมาจัดการแข่งขันได้ก่อนในช่วงที่เขาจะมีการคลายล็อกในเฟสที่สามขณะที่การทำความดีของนักกีฬาก็มีให้เห็นกันเยอะในช่วงนี้ครับ
เริ่มต้นที่เรื่องของมวยกันก่อนนะครับโดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็บอกนะครับว่า
จะหารือกับศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
หรือว่าสบคในวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนี้
เพื่อปลดล็อกกิจกรรมกีฬานะครับในเรื่องการชกมวย
เพื่อให้มีผลบังคับในเฟสสามก็คือวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้
โดยนายพิพัฒน์นะครับก็บอกว่าในเฟสสามจะค่อยผ่อนปลน
หรือว่าอนุมัติสองช่วงนะครับหรือว่าสองรอบ
โดยปล่อยให้บางกิจกรรมดำเนินการไปก่อนสักระยะ

แล้วก็ค่อยปล่อยให้อีกกิจกรรมที่สามารถดำเนินกิจกรรมได้ตามมา
ส่วนในช่วงปลายเฟสสามก็จะมีการเสนอให้มวยสามารถกลับมาชก
แบบไม่มีคนดูเช่นเดียวกับฟุตบอลรวมไปถึงบาสเกตบอลครับ ผู้ชมไม่ต้องมาก่อนก็ได้ ขอให้มีการชก ขอให้มีการมีการแข่งขันบา
สเก็ตบอลฟุตบอลหรืออะไรพวกนี้แต่ให้เป็นการถ่ายทอดแล้วไม่มีผู้ชมซึ่ง step ตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคุณหมอเรา สาธารณสุขของเราเนี่ยคุมอยู่แน่นอน ส่วนโปรเมเอริยาจุฑานุกาลนักกอล์ฟอดีต

แล้วก็พี่สาวโปรโมโมริยาก็นำเข้ากล่องหกร้อยกล่องนะครับ
แล้วก็น้ำดื่มหกร้อยขวดในโครงการมอบข้าวกล่อง
ส่งพลังสู่ชุมชนสู้โควิด๑๙
ไปบริจาคให้กับชาวบ้านครับในชุมชนเฉลิมอนุสร
หรือว่าชุมชนใต้ทางด่วนซอยในเลิศ

โปรเมก็บอกนะครับว่าเป็นโครงการที่ดี
ซึ่งตั้งใจจะมอบข้าวกล่อง หนึ่งแสนห้าหมื่น กล่อง
ให้กับ สองร้อยสามสิบสอง ชุมชนก็ครอบคลุมนะครับ
เขตของกรุงเทพที่เดือดร้อนจากโควิด๑๙
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนั้น
ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ